คือมีคนที่เขาบาดเจ็บ
เขาออกมาร้องเรียนว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

เหตุการณ์ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมปีที่แล้วอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะถูกรุมทำร้าย
จนบาดเจ็บสาหัสซี่โครงเนี่ยโอ้โหหักเลยนะ
แล้วประเด็นคือถูกทำร้ายผิดตัว
ทำร้ายผิดคนเขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวด้วยเลย
แล้วไม่ได้มีใครมารับผิดชอบกับอาการบาดเจ็บของเขา

คือคนเจ็บเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้าน
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นขับกระบะไล่จี้

รถจักรยานยนต์ของคนเจ็บเขาล้ม
ทีนี้โดนรุมทำร้ายเลย

แล้วกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ทำร้ายผิดตัวทำร้ายผิดคน

แฟนสาวของคนเจ็บก็เลยเอาคลิปนี้นะคะ
มาร้องเรียนกับทางเพจเฟซบุ๊คสายใหม่ต้องรอด
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า สิงหาคมปีที่แล้ว
พื้นที่สพคลองสิบสองจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เราก็เลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา

นี่คือสภาพของคนเจ็บ โอ้โห
โดนกระทืบฟรีโดนทำร้ายฟรีทำร้ายผิดตัว
คุณจ๋าแจ่มสีไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
นายพรชัยอายุสามสิบสี่ค่ะ
อยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เขาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าสิบห้าสิงหาคมห้าทุ่ม กินเลี้ยงกับเพื่อนเสร็จ
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพอไปถึงจุดเกิดเหตุวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะ
ดักอยู่ข้างถนนพอเขาขี่รถผ่านวัยรุ่นเริ่มจากปลาขวดใส่
แล้วขับกระบะไล่ตามคือขับแบบจี้ท้ายรถจักรยานยนต์เขาเลยนะคะ
รถเขาเลยเสียหลักล้มพอล้มปุ๊บเท่านั้นแหละโอ้โหกลุ่มวัยรุ่นที่ตามมาค่ะ
เอาท่อนเหล็กมาฟาด เอาท่อแป๊บมาตี บาดเจ็บสาหัสนะคะ
และไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้เลยอะแต่ยังเคราะห์ดีมีเก๋งคันหนึ่ง
ขับมาขวางบีบแตร่ใส่วัยรุ่นที่ก่อเหตุก็เลยหลบหนีไป
คนเจ็บยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุและไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะคนเจ็บเขารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสองเดือนนะคะ
เดือนนะคะที่อยู่โรงพยาบาลกระดูกซี่โครงหักมีรอยถลอกอะไรเต็มเลย
ยังไม่รู้เลยคนก่อเหตุคือใครจนทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนก่อเหตุคือใคร
ไม่มีใครติดต่อมารับผิดชอบพูดคุยอะไรเลยอะค่ะ
ส่วนภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสาวเกษรินนะคะเล่าให้ฟังว่า
ถามสามีถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ลงพื้นที่ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นเหตุการณ์ตามที่ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นะคะ
ภรรยาบอกรับไม่ได้เลยแจ้งความเอาไว้แล้วทำไมเรื่องอย่างเงียบ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอคู่กรณีมาคุยนะแต่มันเงียบไปตลอดเลย
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตอนที่รักษาตัวก็ไม่ได้ทำงานสองเดือนนะคะ
ขาดรายได้ค่ารักษาพยาบาลก็โอ้โหเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะ
ก็กลัวเรื่องมันจะเงียบไปอะพี่ก็เลยต้องไปร้องสื่อ
ไม่งั้นก็ป่านนี้ก็คงยังไม่ดำเนินเรื่องให้พี่เลยอะ
เพราะเขาบอกว่าวันที่สิบเนี่ยเขาจะจัดการให้
แต่พี่ดูแล้วว่าน่าจะยังไม่เรียบร้อย
พี่ก็จะให้เขาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดละกัน
เราตามเรื่องต่อค่ะคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา
ได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาแบบนี้
หนึ่งในผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นในบอล
เขาก่อเหตุหรือเปล่า อายุประมาณยี่สิบครับ

อายุเจ็ดสิบแปดขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันเรียกว่าลุงน้อยนะคะ
ลุงน้อยบอกว่าลุงไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ
แต่หลังเกิดเหตุตำรวจมาเรียกพ่อแม่และในบอลไปที่โรงพัก
ลุงเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่ารู้รายละเอียดจากพ่อแม่ของในบอล
ว่าวันเกิดเหตุในบอลเนี่ยมีเพื่อนโทรมาหา
แล้วเรียกให้ออกไปที่จุดเกิดเหตุในบอลก็เลยออกไป
แต่ในบอลบอกว่าไปถึงเนี่ยเห็นรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บ
ล้มอยู่แล้วคนเจ็บก็นอนเจ็บอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วบอลไม่ได้ทำ
ลุงน้อยบอกว่าจริงบอลหลานชายขยันนะทำมาหากินเก่ง
ดูครอบครัวมีอาชีพขับรถส่งของตอนนี้ไม่อยู่บ้าน
บอลก็เลยไม่ได้มาให้ข้อมูลอะไร
เดือนธันวาคมปีที่แล้วบอลเพิ่งบวชค่ะ
ลุงน้อยบอกลุงก็ไม่รู้ว่าที่บอลบวชนี่ศึกหรือยัง เพราะว่า มันมีเรื่องจริงแต่เขา
บอลเนี่ยมันก็ขับรถไปดู ขับไปรถดูมันก็ไม่มีเมื่อมี
อะไรมันไม่มีอะไรนะ ไปดูเพื่อที่จะช่วยเหลือเหรอคะหรือว่ายังไง หรือเพื่อนเรียกโทรไป เอ้อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ผมก็ไม่ทราบ แล้วลุงได้คุยกับน้องบอลส่วนตัวไหมคะ
ไม่เคยคุยเลยเห็นในพ่อแม่เขา น้องชายเขาเล่าให้ฟัง
ตำรวจสพคลองสิบสองก็เลยบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ตอนนี้ทำสำนวนเตรียมจะส่งไปให้อายการเพื่อสั่งฟ้อง
แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ ทุกผู้ชมครับมีเรื่อง